คุณผู้ชมคะมีประชาชนจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานที่กิ่งแก้วสมุทรปราการนะคะ
แล้วก็ต้องอบพยพไปในศูนย์อพยพอะนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกันหน่อย
ศูนย์อพยพอบตบางพลีใหญ่นะคะติดตามจากคุณคารินกมุตโยธินได้เลยค่ะ
จนถึงขณะนี้เรียกได้ว่ากำลังจะเข้ายี่สิบชั่วโมงแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทั้งกู้ชีพกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ
อยู่ในพื้นที่และระดมเร่งที่จะเข้าระงับเหตุ
ตรงนี้ทั้งกู้ชีพกู้ภัยอาสาสมัครไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเวลาสิบสองนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ตรงจุดนี้นะครับเป็นอีกจุดที่ศูนย์อบพยพใหญ่
ของอำเภอบางพลี
ซึ่งตรงจุดนี้ก็มีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเข้ามา

โดยมีเจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยของมูลนิธิต่าง
เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับยังคงนำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น
ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล่องนะครับ อาหารเครื่องดื่มสิ่งของที่จำเป็นเสื้อผ้าผ้าห่มหมอน
เรียกได้ว่าระดมกันมาบริจาคที่จุดศูนย์รวมแห่งนี้นะครับ
ซึ่งศูนย์รวมแห่งนี้ก็เป็นจะเหมือนเป็นเสมือนศูนย์กลางนะครับที่จะคอยกระจายนะครับ
กระจายเครื่องดื่มน้ำดื่มนะครับไปให้ศูนย์ต่างศูนย์ย่อยอีกหกแห่งนะครับ
ซึ่งอำเภอบางพลีใหญ่เนี่ยมีศูนย์ย่อยที่จะเป็นศูนย์อพยพ
ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดเจ็ดจุดนะครับ
ซึ่งเจ็ดจุดนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก

เรียกได้ว่าบริเวณจุดนี้ก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ
ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งที่เป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ทางเจ้าที่ก็ยังคงช่วยกันระดม
ที่จะช่วยกันระงับเหตุเพลิงไหม้นี้ให้สงบลง
แม้ว่าจะผ่านมาแล้วจะเข้าชั่วโมงที่ยี่สิบแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะมีรถของประชาชนนะครับ
ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเดินทางมา
นำของมาบริจาคอีกอย่างต่อ
เนื่องเรียกได้ว่าตรงจุดนี้นะครับก็มีข้าวของเครื่องใช้เนี่ย
เรียกได้ว่าก็สามารถที่จะให้ทุกคนนะครับ
ทั้ง ประชาชนนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ช่วยกันระดมทำงานอยู่บริเวณนี้นะครับ
สามารถที่จะ ใช้ได้อย่าง ครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงทุกคนนะครับ
ซึ่งตรงนี้ที่เห็นอยู่ก็เป็นรถคันล่าสุดนะครับ
ที่เข้ามาและนำของมาบริจาคไว้ให้ที่ศูนย์อพยพแห่งนี้
ซึ่งศูนย์อพยพแห่งนี้นะครับต้องย้อนไปให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับว่า
ก่อนหน้านี้ช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะครับที่ได้มีการจัดตั้งศูนย์อพยพนี้ขึ้นมานะครับ
ก็ได้มีประชาชนนะครับประมาณ กว่าสามร้อยคนนะครับ
เดินทางเข้ามาลงทะเบียนนะครับเพื่อที่จะขอพักอาศัยชั่วคราว
ซึ่งล่าสุดนะครับมีรายงานว่าศูนย์อพยพทั้งเจ็ดศูนย์นะครับ
ประกอบด้วยโรงเรียนเตรียมปริญญานุสรนะครับ โรงเรียนบางกระบือนะครับ
ศาลพ่อหลวงวัดบางฉลงในวัดบางฉลงนอกวัดบางพลีใหญ่
และที่นี่ครับองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่หลังเก่านะครับ
ก็ยังคงมีประชาชนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
จนตอนนี้ครับตัวเลขรวมทั้งหมดเจ็ดศูนย์นะครับ
มีผู้อบพยพกว่า หนึ่งพัน คนแล้วนะครับ
ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ได้ให้การดูแลประชาชนนะครับ
ที่อพยพในเบื้องต้นโดยมีมาตรการ ด้านสาธารณสุขนะครับ

ได้เข้ามาดูแลตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะครับ

จัดตั้งขึ้นเนี่ยก็เพื่อที่จะช่วยบรรเทาและช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ทางหัวหน้าพรรค ก้าวไกลนะครับได้เดินทางมาติดตามและให้กำลังใจประชาชนที่ ได้รับความเดือดร้อนที่ศูนย์แห่งนี้นะครับ
พร้อมฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ที่จะ ช่วยกันติดตามและเร่งดูว่าสารเคมีที่กำลังแพร่ฟุ้งอยู่ในอากาศเนี่ยนะครับ
มันค่อนข้างที่จะมีอันตรายนะครับซึ่งสารเคมีตัวนี้นะครับมันเป็นสารที่ใช้ผลิตโฟม
ซึ่งตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมควบคุมมลพิษ และหน่วยงานอื่นๆต้องเข้ามาดูจับตาดูนะครับ
เพราะว่าตอนนี้สารเคมีได้ฟุ้งกระจายอยู่ภายในอากาศซึ่งประชาชนก็ต้องระมัดระวังนะครับ
และสวมใส่แมสแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างด้วยความไม่ประมาทนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลที่เป็นศูนย์อพยพแห่งนี้นะครับ
หากมีความคืบหน้าทางไทยรัฐทีวีนะครับจะเกาะติดสถานการณ์แล้วก็รายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปครับนี่บรรยากาศล่าสุดครับกลับไปห้อง
คุณคารินและทีมข่าวด้วยนะคะ อย่างที่คุณคารินรายงานไปนะคะเจ็ดศูนย์นะคะ มีพี่น้องประชาชนที่ต้องอพยพออกมาจากบ้านนะคะ ไปอยู่ตามศูนย์ต่างๆเนี่ยนับพันคนนะคะ คือไม่รวมกับผู้ที่ อพยพแล้วก็ไปอยู่ในจุดอื่นๆนะฮะบ้านของญาติพี่น้องในพื้นที่ห่างไกลตรงอื่นนะฮะเพราะว่าอยู่ตรงนั้นไม่ได้จริงๆฮะฝุ่นควันมลพิษต่างๆเนี่ยมันเยอะมาก